คุณเสกโลโซนะครับก็ต้องดู
คดีในสองพื้นที่ก็คือในกรุงเทพมนาคม
ของสนคันนายาวเขานั่นก็คือคดีขัดขวางการจับกลุ่มนะครับ

ส่วนคดีที่สพพรมคีรีที่นครศรีธรรมราช
เขาดูแลอยู่ก็คือคดียิงปืนขึ้นฟ้านะครับ
ปรากฏว่าเมื่อวานี้ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
ให้ประกันตัวเสกโลโซ
ด้วยวงเงินประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทในคดียิงปืนขึ้นฟ้า
คือเท่ากับที่สนคณะยาวเลย ใช่ฮะ
ทั้งสองคดีได้รับการประกันตัวไป
แต่ที่ต้องตามต่อนั่นก็คือเรื่องของการตรวจปัสสาวะ
และพบเป็นปัสสาวะสีม่วงและคุณเสกบอกว่า
เพราะทานยานอนหลับมาตอนนี้ผลมันออกมาแล้ว
ใช่การตรวจปัสสาวะนี่คือเขาจะตรวจสองครั้ง
ตรวจวันแรกที่จับกลุ่มตัวมาได้จากบ้านพักแถวมีนบุรี
ตรวจหนึ่งครั้งเบื้องต้นพบเป็นสีม่วง
ก็คือมีสารที่มันทำให้เป็นสีม่วงนี่แหละ

ตรวจลึกแยกหาสารเลยว่าสารนั้นเป็นอะไร
ตรวจโดยละเอียดแล้วปรากฏว่าพบสารเสพติด
ทั้งยาบ้ายาไอซ์และยาอี
ตอนนี้ตำรวจก็เตรียมออกหมายเรียก
มารับทราบข้อหาเพิ่มเติมแล้วนะครับ
หลังจากที่ตำรวจภูทรพรมคีรีเมื่อวานนี้

ที่สนคันนายาวเพราะว่าเป็นการส่งตัวต่อนะครับ
ก็ใช้เวลาเดินทางทั้งเกือบข้อนวันนะ
เมื่อวานนี้ตำรวจได้นำตัวเสกส่ง
ฝากขังต่อสารจังหวัดนครศรีธรรมราช

และสารอนุญาตให้ประกันตัวในวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ส่วนนายทวีวัฒน์พระหูการหรือไข่อายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทที่เสกนำปืนไปฝากไว้
ก็ได้รับการประกันตัววงเงิน ห้าหมื่น บาทเช่นเดียวกันนะครับ
คุณเสกก็ยังดูยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีอยู่นะ

ทุกครั้งที่เดินออกจากสอนอเดินออกจากศาล
เขาให้สัมภาษณ์ตลอดให้ความร่วมมือตลอด
หลังจากได้รับอิสรภาพออกมากล่าวขอบคุณทุกคน

และจะกลับมาจัดคอนเสิร์ตอีกเพื่ออะไร
เพื่อขอบคุณคุณตำรวจพรมคีรี
และตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช

และที่ศาลเนี่ยและรวมทั้งที่สนเนี่ยนะสพเนี่ยนะคะ
มีแฟนคลับเขามารอให้กำลังใจคุณเสกด้วยนะ
เยอะเลยตำรวจต้องเปิดเพลงของคุณเสกไว้ด้วย
เอาจริงต้องเปิดเพลงไว้
เพื่ออะไรเพื่อให้บรรยากาศนั้นผ่อนคลาย

เขาส่งกำลังใจไปช่วยอะค่ะ

คุณเสกรู้ไหมว่าผลการตรวจสอบ

เสกยืนยันว่ากินยานอนหลับ
ก่อนจะขึ้นรถตู้ไปพร้อมกับแฟนสาว

โดยบอกว่าจะไปให้ปากคำเพิ่มเติมเรื่องปืนที่ใช้ยิงขึ้นฟ้าก่อน
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ฟังเสียงคุณเสกในช่วงของการให้สัมภาษณ์นี้หน่อยฮะ สื่อมันเร็วมากนะครับสื่อมันเร็วมาก แต่เราก็ได้ได้บทเรียนที่ดีได้ ได้อย่างน้อยเราก็ได้
มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในขณะเดียวกัน
เราก็รู้ว่า สิ่งที่เราได้ทำนี้อย่างน้อยๆก็ได้
มองดีคือได้โปรโมทวัดเขาขุนพนมที่ผม รักใคร่

ได้ให้พี่น้องประชาชนคนไทยรู้ว่าวัดแห่งนี้มีคุณค่าและก็มีสิ่งที่
น่านับถือมีพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่
อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้
แล้วผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าในอนาคตเดี๋ยวผมจะไปซื้อที่ตรงที่ดินสึกปลูกบ้านที่ที่
ผมอยู่ดี ขอบคุณพี่น้องทุก
ขอบคุณทุกคนที่ผมกล่าวมาแล้วก็ขอประทาน
ไปจริงๆขอบคุณมากครับพี่ไข่อยากกล่าวอะไรไหมไม่ไม่เป็นไรพี่ไข่พี่ไข่ขอบคุณครับ
ถ้ามีโอกาส พี่เสกครับแล้ว ผมไม่ให้ให้สัมภาษณ์แค่นี้แล้วกันผมไปก่อนนะ
กลับกรุงเทพเลยฮะ เดี๋ยวกลับกรุงเทพเลยครับ ทำบุญแน่นอน จริงๆว่าค่าประกงประกันเนี่ยได้
พี่อู๊ดสมพงษ์ชิงดวงนะครับที่ช่วยให้ ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดี
ขอขอบคุณ พี่วันชัยผู้การ จังหวัดนครศรีธรรมราช
ขอบคุณ ผู้การนครบาลด้วยนะครับพี่ชาญเทพ
แล้วก็ทุกคนที่ดูแลผมอย่างดีที่ทนายผมนะนี่ชาติ
ถ้ามีถ้ามีโอกาสจะมาเล่นคอนเสิร์ตที่นครศรีธรรมราช
แน่นอน ผมจะมาเล่นคอนเสิร์ตให้ พี่น้องตำรวจที่พรหมคีรีนะครับ
แล้วก็เล่นคอนเสิร์ตให้พี่น้องตำรวจที่คณะยาวด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับคนปัสสาวะล่ะคะ
พี่เสกกังวลใจไหม ไม่กังวลครับไม่กังวลผมไม่ได้เสพยาผมจะกินยานอนหลับ
เดี๋ยวให้เอางี้เดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที

เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่า
คนที่ว่าก็คือทางของตำรวจนครบานเขา
ซึ่งรับผิดชอบในเรื่องของการตรวจสอบปัสสาวะ
เพราะว่าต้องส่งให้สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจใช่ไหม

พลตำรวจโทชานเทพเสสเวช
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานว่ายังไงครับ
พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชเนี่ยนะคะบอกว่า
รายงานผลการตรวจปัสสาวะที่เป็นสีม่วง
เพราะพบมีสารเสพติดอยู่ในนั้น
มีไอซ์มียาบ้าและมียาอี
หลังจากนั้นก็ได้สั่งการให้ตำรวจนครบาลคันนายาวเชิญตัวเสก
มาแจ้งข้อกล่าวหาให้เร็วที่สุด

หากรับสารภาพตามกฎหมายเอา
เอาเรื่องของหลังจากนี้จะทำยังไงนะคะ

เขาบอกว่าหากรับสารภาพตามกฎหมาย
เพราะว่าสิ่งที่มันฟ้องก็คือสารที่อยู่ในปัสสาวะ

ถ้ารับสารภาพตามกฎหมายสามารถยื่นเรื่อง
แต่ทีนี้ผู้เสพบอกว่า

อาจจะมีผลต่อการนำตัวไปบำบัด
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อปีที่ผ่านมา
เสกก็มีโทษทำร้ายร่างกายที่รอลงอาญาอยู่
จึงไม่สามารถขอบำบัดในคดียาเสพติดได้อีก

ผลการตรวจพิสูจน์แพทย์ยืนยันออกมาแล้วว่า
พบสารเสพติดจริงในตัวของเขา
โดยไม่ได้ระบุระยะเวลาการเสพสารเสพติด
ว่าอาจจะเป็นไปได้ที่มีการเสพยาเสพติด
ในช่วงระยะเวลา สามถึงสี่ วัน

ภายในบ้านไม่พบยาเสพติดและอุปกรณ์การเสพ
ตอนนี้ยังไม่ได้สอบปากคำกรณียาเสพติด
ก็ให้สนคณะยาวเขาเรียกตัวมาพบ

ฟังเสียงพลตำรวจโทชานเทพนะครับ
ผลการตรวจของเสกโลโซยืนยันแล้วนะครับ
ว่ามีเมดเอ็นเฟตามินนะครับ
กับ อีกตัวหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่อง อะไรอะยาเสพติด

ยืนยันแล้วนะครับจาก ผู้ตรวจ แพทย์ผู้ตรวจครับ
นี้เราดำเนินการยังไงต่อ ก็เดี๋ยว
แจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับ
ไม่สามารถที่จะบำบัดได้เพราะถูกคดีอื่นอยู่
กรณีที่เขาทานยานั้นไปแล้วก็จะมีสีสีม่วง
แต่จากการตรวจสอบวิทยาศาสตร์แล้ว
ผลปรากฏว่าพบสารเสพติดใน ในตัวเขาครับ
ก็เป็นการยืนยันของพบชนนะครับ
ชนยังฝากถึงประชาชนบอกว่า

เพราะกระทำผิดกฎหมายอย่างชัดเจน
และขอให้ประชาชนเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจด้วยนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ ว่าการกระทำของเขาเนี่ยก็
บอกถึง สิ่งที่ไม่ชอบนะครับ สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัตินะครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนช่วยเข้าใจในเรื่องของเจ้าที่ตำรวจที่จะต้องดำเนินการนะครับ จับกุมแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาตามที่เขาได้กระทำความผิดไว้ นะครับ ก็อย่าได้เลียนแบบนะครับ

ทั้งคดียาเสพติดของนายเสกนะฮะ
ถือเป็นคดีเดียวกับการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน

เพราะจุดเกิดเหตุอยู่ที่เดียวกัน
สนคันนายาวรับผิดชอบ

ตอนนี้ให้สนคณะยาวเนี่ย

ออกหมายเรียกนะนายเสกสรรพบ
เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในข้อหา
ยาเสพติดประเภทที่หนึ่งโดยผิดกฎหมาย

ก็สามารถยื่นเรื่องขอรับการฟื้นฟูบำบัดได้

แต่อย่างที่เล่าไปแต่

คุณเสกเคยให้การปฏิเสธอ้างว่ากินยานอนหลับ
และไม่ได้นำยานอนหลับมามอบให้พนักงานสอบสวน

ผลตรวจทางโรงพยาบาลยืนยันเป็นยาเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถึงแม้จะมียานอนหลับมาเปรียบเทียบ

แล้วก็คุณเสกคือเมโทษรอลงอาญา
กรณีทำร้ายร่างกายคุณการอยู่
ดังนั้นอาจจะไม่สามารถขอบำบัดในคดียาเสพติดได้
ตอนนี้ออกหมายเรียกนะฮะออกหมายเรียกคุณเสก
ก็ต้องรอเป็นขั้นตอนแล้วออกมาเรียกครั้งที่หนึ่ง
ออกหมายเรียกครั้งที่สองครั้งที่สองไม่มา

ใช่ค่ะซึ่งหลังจากนี้ฝ่ายสืบสวนอันนี้สำคัญด้วย

ว่าคุณเสกซื้อยาเสพติดมาจากไหน
แหล่งยาเสพติดแหล่งที่มาของยาเสพติด
ค่ะส่วนความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลมีเดีย
หลังจากที่เสกโลโซได้รับการประกันตัวออกมา
มีการโพสต์ในเฟซบุ๊คแบบรัว
คำว่าแบบรัวคือมีหลายโพสต์ติดติดกันเลย

เดินรับดอกไม้จากเด็กนักเรียน
พร้อมข้อความระบุบอกฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ

ถัดมาอีกไม่นานค่ะโพสต์อีก
เป็นภาพขณะที่ตัวเองอยู่บนรถตู้
ซึ่งนั่งกลับจากเมืองนคร

ขอขอบคุณตำรวจทหารพี่น้องประชาชนคนไทย
สำหรับกำลังใจที่มีให้กัน

ต่อมาเสกก็ได้โพสต์ขอบคุณ
บุคคลที่เกี่ยวข้องอีกหลายคนนะคะ

ระบุข้อความบอกว่าพวกเธอคือกำลังใจ
ไม่ว่าสถานะใดก็ตาม
ก็คือเป็นภาพของคุณการวิพากรอดีตพันรยา
แล้วก็คุณแซนวิชปภาดาอดีตพันรยา
อีกหนึ่งคนพร้อมลูกชาย
ที่เป็นลูกชายระหว่างของคุณเสกกับคุณแซนวิชนี่แหละค่ะ

กำลังใจของคุณเสกเขาก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ
แฟนคลับแล้วก็คนที่บอกว่า
สิ่งดีที่คุณเสกเขาทำไว้มันก็มีนะครับ
ก็คือนายนัทธวุฒิสายเกลืออดีตรัฐมนตรี

โดยมีข้อความว่าขอบคุณเพื่อนเต้นนัทธวุฒิสายเกลือ
ที่ไม่เคยทิ้งกันรอยจังหู้ว่าเพื่อน

สำหรับกรณีของคุณเสกโลโซ

ประเด็นทางการเมืองก็มาใช่ครับ

ระบุข้อความว่าว่าด้วยเรื่องพระนาคปรก
พิสูจน์ไหมว่าพระสันเพชรมีเพชรจริง
พรุ่งนี้เชิญนักข่าวที่บ้านได้เลย
ส่วนเรื่องที่เจ้าแฮรอทไปนั่งตรงนั้น
เพราะพอประตูพังคนก็กรูกันเข้ามา
เฮียโดนล็อกตัวแล้วแฮรอท
ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหน
ปลถ้าพิสูจน์ว่าพระนาคปรกเฮียมีเพชรจริง
ให้นักข่าวหยุดเขียนข่าวเสียหาย
และจะเริ่มฟ้องนักข่าวที่ทำให้เกิดความเสียหาย
อันนี้คือเจ้าแฮรอทนะครับส่วนเมื่อกี้คือพระนาคปรกที่เห็นอยู่นะครับ

สืบเนื่องมาจากในวันที่ตำรวจจับกลุ่มเสกที่บ้านพัก
มีรายงานข่าวนะครับว่าในวันนั้นในห้องนอนของเสก
เก้าอี้เต็มไปด้วยเครื่องลางของขลังของพระเจ้าตาก
และบนที่นอนมีพระนาคปรกทำด้วยหิน

โดยเสกได้พยายามบอกพลตำรวจโทชานเทพเสสเวท

เป็นร่างทรงของพระเจ้าตาก
และพระนาคปรกที่อยู่บนเตียงเป็นเพชร
จึงเป็นที่มาในการเชิญนักข่าวไปบ้าน
เพื่อพิสูจน์เรื่องพระดังกล่าว
ก็ไม่รู้ว่าพี่เสกจะเปิดบ้านเมื่อไหร่อย่างไร
พี่เสกบอกว่าถ้าได้พระนี้ไปนะ
นี่คือพระเสกพระเสกมาแล้ว